คุณผู้ชมข่าวนี้ก่อนอ่านเนี่ยปรบมือรอเลยค่ะ ทำไมฮะ
คนดีสีบ้านบึงนะคะมีพนักงานกวาดขยะของเทศบาลบ้านบึงที่ชนบุรี
กวาดขยะอยู่ดีค่ะไปพบกระเป๋าสีชมพู
เปิดข้างในดูเอ๊ะเงินครึ่งแสนทำไงคะ
เอาไปมอบให้กับตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของสิคะรออะไร
นี่ไงคนดีสีบ้านบึงคนนี้นะคะชื่อว่านายจำรัฐทองรัศมีอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นพนักงานจ้างเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชนบุรีไปกวาดขยะอยู่ดีดีนะคะ
ไปเจอเข้ากับกระเป๋าสีชมพูวางอยู่บนถนนแล้วพอเปิดไปดูค่ะโอ้โห
เงินค่ะคุณผู้ชม ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ก็เอาเงินจำนวนนี้แหละ
มอบให้กับตำรวจช่วยหน่อยเถอะค่ะคุณตำรวจช่วยหน่อยเถอะครับคุณตำรวจ
ไปตามหาเจ้าของให้หน่อยว่าเขาคือใครนะคะสอบถามนายจำรัฐ
ซึ่งเป็นพลเมืองดีท่านนี้แหละค่ะโอ้น่าจะเอาสปอร์ตไลท์สองหน้าท่านหน่อยนะคะ
คุณจำรัฐเนี่ยเล่าบอกว่าได้ตื่นออกไปเก็บขยะกับรถเก็บขยะในช่วงตีสองของทุกวัน
และหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วเนี่ยนะคะก็จะช่วยแม่บ้านเนี่ย
วาดขยะบริเวณถนนหน้าศาลเจ้ากวนอู ครับ
พอมาถึงหน้าร้านเมายับได้สังเกตเห็นเอ๊ะ
กระเป๋าวางไว้ที่หัวเสาเป็นหัวเสาไฟส่องสว่างของร้านเนี่ยนะ
กลัวว่าถ้าเกิดปล่อยไปเดี๋ยวมันจะหายก็เลยหยิบมาดู
พอดูเสร็จปุ๊บแล้วค่ะก็รู้ว่าเป็นเงินทีนี้ก็เลยเอาไปมอบให้กับตำรวจนะฮะ
ต่อมานางสาวจารุณีห้องใสซึ่งเป็นเจ้าของร้านเมายับนั่นแหละ
ที่เขาไปเจอเนี่ยนะ เดินทางมาพบตำรวจยืนยันว่าเงินดังกล่าวเนี่ยเป็นของทางร้าน
หลังจากปิดร้านเสร็จปุ๊บได้วางกระเป๋าเงินสีชมพูเนี่ยนะไว้บริเวณหัวเสา
เป็นหัวเสาไฟของร้านแล้วก็ลืมเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้วเอาล่ะ
พอได้เงินคืนแบบนี้ก็มอบสินน้ำใจ ห้าพัน บาท เป็นการตอบแทนความดีให้กับคุณจำรัดแบบนี้นะคะ

ไม่ต้องสปอร์ตไลท์เสื้อพี่เขาสะท้อนแสงอยู่แล้ว